อาจารย์เรื่องกฎหมายอาวุธปืน มันต้องมัน ต้องทำยังไงจริงจริง ต้องจริงอย่างนี้นะมองอย่างที่ท่านรองแต้มพูดถึงว่า ครับ
การยิงปืนมันเหมือนกับพินกระฟิง ร่องเกลียวแต่ละปากกระบอกไม่เหมือนกัน
อันนั้นคือจับได้ประการที่สองถ้ามองการนำเข้าอาวุธปืนในรอบสิบปีที่ผ่านมา
ต้องหลังอ่อนหลังแข็งถึงมันจะยิงได้ไอ้นี่มันใส่ลูกปั๊บยิงได้เลยครับตัวนี้
ฝ่ายปกครองขาดแคลนอาวุธปืนก็อนุญาตนำเข้า นะทีนี้ ครับ
กฎหมายเรื่องอาวุธปืนเนี่ยเรามองได้ว่าพอมีแล้ว
อย่างที่ท่านรองแต้มว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นทรัพย์สินใบอนุญาต
ปืนคือปสี่เนี่ยมันเหมือนโฉนดที่ดิน นะครับแต่มันต่าง ครับ
โฉนดที่ดินตรงมันเพิกถอนไม่ได้ มีแล้วมีตลอดกาลอันนี้
คืออันหนึ่งแล้วถามว่าทำยังไงมองอีกมุมนึงนะในฐานะเป็น
คนที่ทำงานด้านกฎหมายเนี่ย มีอีกมุมหนึ่งคุณหมอครับ
อย่างกรณีที่ว่าเจ้าของอาวุธปืนเสียชีวิต มันต้องมี อ่า
การโอนทางมรดก คำถามณเวลานี้มีกี่กระบอกมีทะเบียนกี่
อันที่เจ้าของตายแล้วอันนี้เราไม่รู้เลยนะ อย่างผม
ไม่โทษสำนักงานตำรวจเพราะเขาคุมแค่ทะเบียนแต่เขาไม่ได้คุม
มากขอยากมากส่วนในจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นคน
อนุญาตครับไอ้ตรงเนี้ยผมเห็นด้วยว่าต้องต้องดูว่าปืนเนี่ยมันจะเพิกถอน
ได้ไหมอย่างอย่างจะมองอย่างที่ผู้การแต้มพูดนะไอ้นี่ประวัติไม่ดี ไม่
อนุญาตอาวุธปืนถามต่อไปถ้าไอ้นี่ตอนนี้เคยมีอาวุธปืนแล้วประวัติมัน
ไม่ดีไปก่ออาชญากรรมถอนใบอนุญาตปืนได้ไหม มันไม่มีระบบเพิกถอนไง
ใบขับขี่มีเพิกถอนใช่ไหม แต่อาวุธปืนไม่มีเพิกถอนฮะ มันต้อง แล้วกว่าจะเกิดเหตุ
ขอ คือถ้าผมไปขออนุญาตแล้วได้อาวุธปืนมาในความครอบครองเนี่ยผมยาวเลย
ใช่ไหม ใบขับใบขับขี่นี่ห้าปีผมยังต้องไปสอบใหม่ ยาวถึงลูกหลานเลย มรดก เป็นมรดก
นะไปขอใหม่นะ ผมตายผมยังมอบมรดกให้ลูกได้ ปืน ใช่ แล้ว แล้วแล้วลูกต้องไปสอบ
ปัญหาทะเลาะวิวาท คือคนเหล่านี้ตามประวัติอาจจะไม่ได้มีความประพฤติเลวร้าย
แต่ว่าพอมันมีอาวุธปืนมันก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงที่
รูปแบบรุนแรงสูงสุดก็คือฆ่ากันตาย ใช่ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี